ช้างเนี่ยก็เป็นทูตสันธวไมตรีนะของไทยกับศรีลังกา
คือสักยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยเคยส่งช้างตัวนี้ค่ะ
ช้างตัวนี้ชื่อว่าพลายศักดิ์สุรินส่งไปให้ศรีลังกา
งามันใช่งางงขาวยาวแบบนี้
แต่พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมคือเมื่อก่อนตอนที่ส่งไปตัวมันอ้วนนะ
ณวันนี้มันสู้ผอม นี่ไงคือทางการไทยเขาก็เลยมีการประสาน เอาเป็นอะไร
แล้วก็ติดต่อขอเอาพลายศักดิ์สุรินกลับมาดูแลเองละกัน
เนี่ยโอ้โหการเคลื่อนย้ายไม่ง่ายเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าต้องมีกรงพิเศษต้องให้ช้างได้ฝึกเดินในกรงนะคะ
นี่เดี๋ยวดูค่ะนี่คือกรงพิเศษของพลายศักดิ์สุริน
กำลังฝึกเดินใช้ชีวิตอยู่ในกรง
ฝึกให้รับกับเสียงดังตอนที่อยู่บนเครื่องบิน
ให้มันรับสภาพได้จะได้เกิดความเคยชินไม่แตกตื่นไม่กลัวนะคะ
ตอนที่เนี่ยตอนที่เขาฝึกเขาต้องฝึกก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวสองกรกฎาจะย้ายจากศรีลังกากลับไทยค่ะ

พลายศักดิ์สุรินก็ให้ความร่วมมือดีนะ
นิสัยของเขาเนี่ยเป็นช้างที่นิสัยดีไม่ก้าวร้าว
แม้ว่าจะคุ้นชินกับภาษาเดิมที่ใช้
คือเขาใช้ภาษาแบบของที่ศรีลังกาไง
ใช้มายี่สิบกว่าปีแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรค่ะ
ตอนนี้กำลังฝึกคำสั่งไทยอยู่
ใช้คำสั่งภาษาไทยในการสั่งและให้เขาคุ้นชิน
ทีนี้การใช้ชีวิตอยู่ในกรง

โอ้โหนานนะสำหรับ ช้างเนี่ย นานสิ

คือตอนนี้ฝึกมาถึงเขาสามารถอยู่ในกรงได้นานหนึ่งชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยวจะค่อยเพิ่มเวลาไปเรื่อยค่ะ
แล้วตอนที่อยู่ในกรงก็กินอาหารได้ตามปกติ
ไม่ได้แสดงอาการตื่นกลัวไม่ได้อารวาสอะไรนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณดี เดี๋ยว ควานช้าง เนี่ยจะฝึกต่อ ทั้งการ ส่งบุคลากรไปไม่ว่า
โดยพลายศักดิ์สุรินมีกำหนดจะกลับประเทศไทยของเรา

แล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องมีการกักโรคตามกระบวนการ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันนะคะ
ซึ่งพลายศักดิ์สุรินเนี่ยถือว่าเป็นช้างเลี้ยงนะ
เขาไปศรีลังกาตั้งแต่เป็นลูกช้างอายุไม่ถึงสิบขวบ
ทุกวันนี้เขาอายุสักสามสิบกว่าแล้วค่ะ
เป็นช้างวัยเจริญพันธุ์งาเขาสวยมากแล้วงาเขาเด่นมากจริง
เขาบอกว่าอันนี้เป็นโฆษลักษณ์เด่นมาก
ที่ตอนนั้นน่ะนะรัฐบาลศรีลังกาก็ต้องการจะเอามาฝึก
เพื่ออัญเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุ
ทีนี้พอมาตอนกลางปีปีที่แล้ว
กลางปีหกห้าพลายศักดิ์สุรินทร์เขาป่วยป่วยแล้วก็สู้ผอมแบบนี้นะคะ